มาดูเรื่องของผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่งมาเดี๋ยวนี้เราจะเห็นคนตกท่อกันเยอะขึ้นนะ
คุณนัทพงศ์เกิดอะไรขึ้นผู้ชายคนนี้สังสรรค์ที่บ้านเพื่อน
พอดื่มกินเสร็จแล้วเนี่ยก็ช่วยกันเก็บโต๊ะแล้วก็เดินจะมาทิ้งขยะหน้าบ้าน
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูเดินเดินอยู่นะคะอยู่อยู่เนี่ย
พลุบลงมาเลยแบบนี้เนี่ยค่ะขาผลุบตกลงไปในท่อระบายน้ำเจ็บสิคุณนัทพงศ
ครับเนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะเนี่ยค่ะจะเอาถังขยะมาทิ้งหน้าบ้าน
สักพักนึงเนี่ยคือหล่นอยู่ในนั้นเนี่ยคาอยู่ประมาณนาทีนึงได้มั้งคะ
เริ่มได้สติลุกขึ้นมาแล้วก็เดินกุมท้องกลับไปขอความช่วยเหลือ
ให้เพื่อนพาไปส่งโรงพยาบาลหน่อยนี่คือสภาพของเขานะคะ
ก้าวขาพลาดแล้วท่อมันผลุบลงไปแบบนั้นนะคะ นี่เป็นเหตุการณ์กลางดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ฮะ
หน้าร้านกาแฟที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองผลุบตกท่อไม่รู้ค่ะว่าตรงนั้นมีท่อระบายน้ำ
แล้วได้รับบาดเจ็บคือที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือแผลที่เขาถูกเหล็กเสียบเข้าที่หน้าอก
แล้วคุณผู้ชมนี่นี่คือท่อนี้ครับพอมาสว่างนะเราเห็นเลยท่อเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
มันไม่ใช่ท่ออย่างเดียวมันมีเหล็กยื่นออกมาด้วยนะคะ

อ่าใช่เดี๋ยวเราให้ดูภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะภาพเหล็กเส้นเมื่อสักครู่ที่มันโผล่ออกมาเนี่ยค่ะ
เจ็บอะค่ะเจ็บทั้งขาเจ็บทั้งหน้าอกนะคะคือเหล็กมันเสียบแทงเข้าไป
เสื้อยังติดอยู่เลยมั้งนะ
นี่ค่ะนี่คือที่ตกลงไปคือตอนกลางคืนมองไม่เห็น
โอ้โหมันทิ่มตาเข้าคอไปทำยังไงอะเนี่ย
คืออาจจะหนักกว่านี้นะถ้าเกิดว่ามัน นี่ถึงชีวิตได้เลยนะคะเนี่ย
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องสะท้อนให้เห็นเลยค่ะ
ว่าความไม่เรียบร้อยของการก่อสร้างเนี่ยค่ะไปฟังเสียงกันหน่อยนะคะ ผมไม่ใช่คนที่นั่นเตะบอลช่วยเขาอะครับผมก็พอเก็บของช่วยกันผมก็กำลังจะเอาขยะไปทิ้งทีนี้
ก็เดินไปตรงตรงข้างหน้า ผมก็ไม่ไม่ทราบว่ามันมีท่อระบายน้ำอยู่ตรงนั้น ผมก็เดินไปแล้วก็แล้วก็วุบลงไปเลยครับคางของผมอะมันก็ไปค้างอยู่ข้างบนบ่อตัวระยะความสูงของท่อน้ำตรงเนี้ยน่าจะเกินห้าเมตรครับพอคางผมมันไปไปค้างอยู่ตรงนั้นเหล็กมันก็เสียบเข้ามาที่หน้าอกคอผมมันมันพาดอยู่ตรงนั้นอะแล้วมันเหมือนคนผูกคอตายที่นึกออกปะ
ผมขาผมไม่ถึงพื้นผมก็เลยต้องดันดันตัวเอง
เอามือดันตัวเองขึ้นมาแล้วเหล็กที่มันปักอยู่ก็คือมันดูดขึ้นออกมาแล้ว
อันตรายสุดแล้วเกิดขึ้นกับใครก็ได้เลยนะคะ
ฟังจากพี่เขาเล่านี่มันทุลักทุเลมากนะตอนนั้น
ใช่มันเจ็บด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า
ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วก็ทางผู้รับเหมาก็ติดต่อเข้ามา
เพื่อแสดงความรับผิดชอบเรื่องค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ค่าชดเชยด้วยนะคะ
แต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะเตือนว่าคือก่อสร้างก็ต้องเก็บงานให้เรียบร้อยด้วย
เพราะว่าอันตรายมันเกิดขึ้นได้นะคะ ครับ